วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะมีทางเลือกจากคนบันเทิงมาฝากอีกแล้วจ้า
เริ่มต้นกันเลยนะคะไปที่พ่อรงจตุรงโพธารามค่ะ
นี่นะคะนั่งกองอยู่แผงนี้ไปเลยคุณผู้ชม
แผงที่ว่านะคะก็คือแผงลอตเตอรี่นะโดยลุงรงบอกนะคะว่า
ดมาครึ่งแผงกะว่ารวยแน่ตรูนะคะ
ซึ่งเราก็พยายามส่องแล้วส่องอีกคุณผู้ชม
ลอตเตอรี่ในมือของลุงรงที่เสี่ยงมาเนี่ยคือเลขอะไรบ้าง

มาเบอร์ขนาดนี้นะคะตั้งใจจะไม่ให้นักเสี่ยงโชคเขาเสี่ยงดวงตามบ้างเลยเหรอคะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาแซวนะคะว่าลุงรงขอชัดหน่อยขอตัวเลขหน่อยนะ
ซึ่งลุงลงแกก็เข้ามาตอบนะคะบอกตามคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเลยจ้า
นี่นะคะก็มันลายตาเหมือนกันนะอาจารย์เหม๋ยแกก็ให้เลขเหมือนกันนะคะสี่ศูนย์เก้าสี่อาว่ากันไป
เมื่อวานนี้นะคะเราเพิ่งนำเสนอข่าวว่าเธอใจบุญมากนะคะ
แล้วก็เป็นสะพานบุญให้เพื่อนในวงการบันเทิงไปร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือสี่สิบตัวค่ะ
ย้ำนะคะว่า สี่สิบ ตัวดิฉันบอกตัวเลขเฉยๆไม่เกี่ยวอะไรเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโคกระบือ เสียงสูงมีพิรุธอีกแล้ว
สิบตัวเนี่ยค่ะก็คือมอบให้กับสมาคมประชาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยไปแล้วด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปภาพเนี่ยค่ะตั้งโต๊ะจัดเครื่องไหว้บวงสรวงพญานาคที่วัดป่า

นะคะก็คือเป็นวัดคำชโนธสองนั่นแหละ
พร้อมเขียนแคปชั่นนะคะหกศูนย์สี่โชคดีมีชัย

นุโมทนาบุญนะคะแฮชแท็กพญานาคแฮชแท็กศรัทธาค่ะ
ซึ่งเลขหกศูนย์สี่ก็คือเลขทูปที่คุณหนิงเนี่ยเขาจุดในพิธีบวงสวงเนี่ยค่ะ

ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาอนุโมทนาสาธุกันใหญ่เลยนะคะ
ด้านหมอลำสาวคุณแอนอรดี
นอกจากตายอรไทยก็มีแอนอรดีด้วยเหรอแม่

เมื่อวานนี้นะคะก็โพสต์คลิปที่เจ้าตัวถือเลิกงามยามดีนะคะ
พวงมาลัยเงินของตัวเองไปถวายให้กับปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาวัดเทพพิทักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ

เพื่อเอาเลิกเอาชัยเป็นความสิริมงคลนั่นเองค่ะนี่ตามภาพเลยนะคะ
ก่อนจะเอาใจนักเสี่ยงโชคด้วยการพาไปส่องขันน้ำมนต์ไปดูเลยค่ะ
ถ้าตัวเทิงเป็นสี่มันบ่ อ่าสี่หกสองมันบ่ สี่ สี่หกสอง จบ สวยป่ะคะ สวยอันนี้อยู่น้ำหนูเด้ อันนั้น อันนั้นเป็นอันนั้น อันนี้ยัง หนูได้แล้วบ่ แหม จังหวะนี้คือเงียบจ้องหน้าจอกันทีเดียวเลย

ไหนล่ะไหนล่ะ เออนะคุณผู้ชมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารวบรวมให้อีกทีละกันโค้งสุดท้ายมีทุกวันค่ะ
ปิดท้ายคนนี้เลยค่ะอเล็กธีรเดชไม่รู้ว่าจะเดบิวเข้าสู่วงการแบบตัวเลขอีกคนหรือเปล่า

วานนี้นะคะก็ไปทำหน้าที่ลูกหลานคนจีนค่ะไปไหว้เชงเม้งค่ะพร้อมถ่ายภาพลงไอจีสตอรี่ค่ะ
ซึ่งชาวเราเนี่ยค่ะก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ เพราะมันมีเลขติดมาคุณผู้ชมนี่แจกเลขอเล็กบอกว่าแจกเลขค่ะ
เจ้าตัวก็โพสต์เลขโชว์ป้ายประทัดนี่แหละค่ะเลขสองเลขห้าแล้วก็แปด